ถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับการสวนสนามทางเรือนานาชาติ
โอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีอาเซียน ซึ่งประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ค่ะ
งานนี้ก็นำมาซึ่งความร่วมมือกันของประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะคะ
ที่จะผนึกกำลังกันในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาค
เน้นการรักษาทรัพยากรทางทะเลให้กับประชากรอาเซียน
แล้วก็พร้อมป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหากรรมทางเรือนานาชาติ

แสดงความพร้อมด้านความมั่นคงทางทะเล

ที่สามารถผนึกกำลังของกองทัพเรืออาเซียนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
พลังความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวอาเซียน
ผ่านความพร้อมเพียงด้วยการสวนสนามทางเรือ
ทำให้ในภูมิภาคนี้สามารถร่วมมือกันปกป้องคุ้มครอง

จากการถูกคุกคามจากการโจรกรรมทางทะเล
เพียงแต่การสวนสนามทางเรืออย่างยิ่งใหญ่

ยังได้ทำความตกลงและประสานความร่วมมือ
ทางด้านการรักษาทรัพยากรทางทะเล
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในงานมหากรรมทางเรือนานาชาติครั้งนี้
ที่ผู้บัญชาการกองทัพเรืออาเซียนเห็นตรงกัน
ในการประชุมผู้บัญชาการทหารเรือ
ซึ่งก็นับเป็นนิมิตหมายอย่างดีนะครับ
ที่แต่ละประเทศเนี่ยได้ทราบถึง
การปฏิบัติในการอนุรักษ์รักษาสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศนะครับ

การดำเนินการในเรื่องนี้ไม่สามารถจะดำเนินการได้

ถ้าหากประเทศใดได้รับผลกระทบในเรื่องดังกล่าวก็
อาจจะมีความกระทบไปถึงประชาชนในพื้นที่ประเทศอื่นได้ด้วย
ในข้อเสนอของการประชุมในครั้งนี้นะครับ
เราก็ต่างพยายามที่จะสร้างการระบบการเตือนภัยนะครับ
ระบบการเตือนภัยที่เกิด กระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ให้ถึงกันและกันในโอกาสต่อไปครับ
การสวนสนามทางเรือสะท้อนภาพความร่วมมือของชาติสมาชิกอาเซียน
ในการรับมือกับภัยคุกคามในน่านน้ำของภูมิภาคร่วมกัน
ทั้งภัยคุกคามจากการก่อการร้ายโจรสลัด
ไปจนถึงภัยคุกคามจากภัยพิบัติ
โดยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ชาติสมาชิกอาเซียน
จะมีการกำหนดแนวทางให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เพื่อเป้าหมายที่ทุกชาติจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น
หากถึงเวลาต้องรับมือกับภัยคุกคามร้ายแรง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน